เหงาจังเลยอะไม่มีแฟนอะทำไงดีอะ เออไม่มีแฟนก็หาสิ
ไม่เป็นไรก็ไม่คือเหงาเพราะอะไรรู้ไหมคะข่าวต่อไปพี่เอชุติมา
กับแฟนเด็กไงคุณผู้ชมก็ไปเที่ยวกัน พี่เอยังมีแฟนเลย
ขนาดเขาหลักสี่หลักห้าไปแล้วพี่แจ๊ค อันนี้ยังยี่สิบเองเดี๋ยวฟ้าผ่าตาย
อย่างนี้ค่ะคุณผู้ชมเขาไปเที่ยวทะเลกันแล้วหวานฉ่ำมากหวานฉ่ำไม่เท่าไหร่
เขาลงสระกันที่ภูเก็ตเดี๋ยวให้ดูช็อตนี้เป็นครั้งแรกในรอบร้อยล้านปี
ตั้งแต่พี่เอ๊ประกวดนางสาวไทยที่แบบว่าลงสายแล้วอวดอกอึมหลายคนก็บอกโอ้
ลาวากันซะละเกินคุณแม่ นางบอกว่าไม่เคยศัลยกรรมนะจ๊ะ
นางอ้วนโดยกำเนิดคือว่ามีเนื้อ เต็มนะคะส่วน พี่แจ๋ก็ เมาอันนี้แม่พูดเองเนาะ
ว่าจะถ่ายเซ็กซี่หรือเปล่าแล้วเคล็ดลับนมอวบอึมหน้าอกตึ้มอย่างนี้
มาจากไหนนะคะไปฟังแม่เอ๊ของดิฉันเลยค่ะ

แน่นค่ะก็เป็นการมัดใจแฟนอย่างหนึ่งค่ะ
ของจริงด้วยนะเป็นของจริงเป็นคนที่ไม่ทำศัลยกรรมเลย
คือเอาอาจจะอ้วนขึ้นอวบขึ้น
ที่หน้าอกเล็กหรือหน้าอกใหญ่ไม่ให้หย่อนคล้อย

นะคะ แล้วเอามือขึ้นมาอย่างนี้ค่ะ แบบนี้นะคะ
แล้วก็บีบเบาๆแค่นี้ค่ะหนึ่งสองสามสี่
วันหนึ่งนะคะได้ สองร้อยถึงสามร้อย ครั้งก็ได้นะคะ

ขอถ่ายเป็นแนวอาร์ตอีโรติก

ก็เป็นเคล็ดลับของพี่เอ๊กันไปนะคะ